เขาหลอกแต่เต็มใจให้หลอก
ยิ้มข้างนอกช้ำใน
เพลงที่สองมูลค่าสองหมื่นบาท
คุณจันเพ็ญร้อง

ร้องได้นะครับในเพลงที่สอง

เขาเป็นคนเก่งมาก เป็นไงคะความสามารถ

ให้กอดอีกทีหนึ่งก่อนก่อนจะลงไป

นี่นะครับเพลงรู้ว่าเขาหลอกของคุณสิรินทรานิยากรนั่นเอง
เพลงนี้ก็เป็นเพลงที่ทำให้คุณจันเพลรับไปแล้วสองหมื่น
ดีใจจังเลยหนูว่าดีใจมากที่พี่จันเพลทำได้

มาแล้วมาถึงเพลงที่สามกันแล้ว

ตัวช่วยทีเด็ดยังอยู่นะฮะข้ามเพลงนี้ไปเลย
เพลงที่สามนี้สี่หมื่นบาทครับคุณจันเพล
ทำใจสงบลืมเพลงที่ผ่านมาให้หมด
ตอนนี้ตั้งใจฟังเพลงนี้ก่อนครับ
อินโทรเพลงที่สามมูลค่าสี่หมื่นบาท

เอาล่ะ รู้จักไหมเพลงนี้

เต็มเหนียว เคยร้อง
ร้องเป็นเพลงหากินเมื่อก่อนนี้เขาเรียกน้องยุ้ยกัน

น้องยุ้ย
ถึงขั้นเรียกยุ้ยแสดงว่าเพลงนี้ร้องได้แน่

เนื้อเพลงเป๊ะไหมเพลงเร็วเนี่ย
น่าจะเป๊ะนะเพราะเพลงนี้สี่หมื่นล่ะ
ถ้าหยุดตอนนี้สองหมื่นมีแน่รับกลับบ้าน

สองหมื่นที่อยู่เหลือครึ่งเดียวเหลือหนึ่งหมื่น
ตัวช่วยยังมีตัดสินใจให้ดี
ฟังไปแล้วสำหรับเพลงที่สามมูลค่าสี่หมื่นบาท
คุณจันเพ็ญ จะสู้หรือจะหยุด

ลูกทุ่งสู้ชีวิต
รายการก็เป็นรายการสู้ชีวิตอยู่แล้วจะไม่สู้ได้อย่างไร
ตอนนี้มาคำนวณดีกว่าว่าจะใช้ตัวช่วยหรือไม่ใช้

ใช้ค่ะ ใช้ครับ ทำตามกลับบ้าน

เอาตรงนี้ก่อนสิครับอย่าเพิ่งไปคิดข้างหน้า
ใช้ตอนนี้เลือกให้ดี
ผมว่าที่อยากได้ที่สุดคือแน่คือข้ามเพลงนี้ไปเลยแน่
หรืออย่างน้อยยังมีร้องผิดได้หนึ่งคำ

ซึ่งมีโอกาสถ้าเกิดเปิดเจอเปลี่ยนเพลงนี้เราเปิดเพลงที่เปลี่ยนให้ฟังก่อน
ถ้ามันเกิดโหยากกว่าเพลงนี้อีกก็ไม่เปลี่ยนก็ได้หรือมันง่ายกว่าค่อยเปลี่ยน
อยากได้ ข้าม ค่ะ ข้าม ตอนนี้ เลือก ไปแล้ว นะฮะ ข้าม
คือแผ่นที่ห้ากับแผ่นที่หก
ตอนนี้มีสิทธิ์เลือกก็คือแผ่นที่หนึ่ง สอง สาม สี่นะฮะ
คุณจันเพ็ญเลือกให้ดีเลือกให้ดีคิดให้ดีนะครับ

ขอให้ได้ดั่งใจคุณจันเพลนะครับ

ข้าม ข้าม ข้าม

ข้ามเพลงนี้ไปเลย
เราได้เห็นอาการดีใจของคนหลายวัยนะ
อยากจะบอกว่าหนูพอแล้ว ฮะ

เครียดมากจะเป็นลมวะเนี่ย

ประโยคแรกหนูนึกว่าเขาจะออกมาว่า

ประโยคแรกที่พูดหนูพอ พอแล้ว นึกว่าจะขอบคุณแม่สักคำนึงว่าเออเลือกที่แม่บอก เอาเบอร์สาม ก็บอก แม่หนูก็ขอบคุณนะ คุณจัน เพ็ญนะครับเปิดออกมาตัวช่วยนะครับ

เพราะฉะนั้นเพลงนี้เพลงที่สามไม่ต้องร้องนะครับ
รับเงินของเพลงที่สามไปเลยนะครับ

เธอรับไปแล้วสี่หมื่นบาท
แต่ว่าการเดินทางของเธอยังไม่หมด

ไอ้สี่หมื่นที่มีอยู่ถ้าเกิดร้องผิดเหลือสองหมื่น

แบบด้านมืดอะ ด้านมืดแบบกิเลส ด้านมืด

อินโทรเพลงที่สี่มูลค่าหกหมื่นบาท

เป็นไง

ขอนิดนึงคุณป่า

เป็นครอบครัวปรึกษาแม่ปรึกษาสามีซิ
ว่าคนในครอบครัวเรามีความเห็นยังไงมั่ง
ร้องผิดเหลือสองหมื่นถ้าร้องได้ได้อีกสองหมื่นเป็นหกหมื่น

ถ้าเกิดเขาทำพลาดร้องผิดเหลือสองหมื่น

ถ้าไม่มั่นใจแม้เพียงเสี้ยวนิดเดียวนะ

ไม่ควรเพราะร้องผิดไม่ได้เลยนะครับ

เพลงที่สี่มูลค่าหกหมื่นบาท

จะสู้หรือจะหยุด

ไหวไหมอะพี่ไหวไหมอะ ชัวร์หรือเปล่า มีพี่คนเดียวเท่านั้นที่รู้ ใจของ ตึกตองให้ดีและตัดสินใจ เอา คุณจัน แบนครับ ตกลงว่า
เรารักกันชอบกันเรารักกันใช่ไหมเรารักกัน เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวตอนนี้ท่องเนื้ออยู่ว่าเรารักกัน
ชอบกันด้วยใจใช่ไหม ช่วงเวลาที่ตัดสินใจ
อยู่นะฮะคุณจันเพลนี่ท่องเนื้อใหญ่เลยท่องเนื้อใหญ่

สุดคำนวณออกมาแล้วนะจากสมอง
เองตรงนี้ก่อนคือร้องพร้อมนะครับ มาครับ พร้อมค่ะ
เพลงที่สี่มูลค่าหกหมื่นบาท

เพลงพร้อมร้องได้ให้ล้าน
เพลงที่สี่เพลงมา

เรารักกันชอบกันด้วยใจ
ของอะไรทำไมต้องเอามาฝาก
ฉันรักตัวไม่ได้รักของฝาก
หิวให้ลำบากมาฝากทำไม
แต่ตอนนี้ฉันเดือดร้อน
หาเงินผ่อนแขกไม่ไหว

ค่าเช่าบ้านก็ยังติดไว้
ฉันรักเธอไม่ได้หวังกอบโกย

แต่เงินมีไหม

ถึงจะแก่ฉันก็ไม่แคร์ใครดอก
ฉันรักจริงไม่ได้หวังปอกลอก

เชื่อได้เชื่อได้

ไม่มีส่งแน่เชื่อไหม

มันจะชวนให้คุณข้องใจ
อย่าเข้าใจว่าฉันเป็นกระ
ซื้อฮือฮือฮือฮือ
แต่เงินมีไหม
เงินน่ะมีไหม
ฉันเข้าใจว่าฉันเป็นกระ
ซื่อฮือฮือฮือฮือ
แต่เงินมีไหม

โอเคไหมครับ โอเคนะคุณจันเพ โอเค
ร้องเพลงนี้ด้วยความ

สั่นเคลือนะฮะจาก

เป็นไงยากที่ร้องอยู่ทุกวัน

ได้เพลงนี้หกหมื่นเราเรียก
อบครัวเข้ามาเป็นกำลังใจให้กับคุณ
จันเพลวันนี้ ไฟนัลแล้วค่ะคุณสามีแม่เดินไหวไหมจ๊ะแม่จ๋า เป็นกำ

แต่เงินมีไหม

เสี่ยง เพื่อที่จะ
ได้เงินเพิ่มขึ้นอีกนะฮะ

เงินหมื่น สำหรับ

อาชีพนะฮะเขาไม่มีโอกาสจะหาได้

เคยออกทีวีไหม

ครั้งแรกเลย ถ้าลูกไม่ ไม่อ่อน ครั้งแรกนะฮะ
มาก็คงจะไม่มา
เราเองไม่สบาย สงสารลูกดีแล้ว
สงสารลูกสงสารหลานว่าหลาน
เขาก็เรียนเก่งเนอะมาถึง

ไม่มีแต่ฟักให้หลานไปโรงเรียนอย่างนี้
ตอนพ่อเขาตกงาน

มามาดูกันครับ
เพลงที่สี่มูลค่า

ได้ ได้แท้ ได้แท้

มูลค่า หกหมื่นบาท
คุณจันเพชรร้อง
ได้ได้ พุทโธได้ธัมโม

ร้อง ผิดครับ

ผิดครับ

จะแก่ฉันก็ไม่แคร์ใครดอก
รักจริงไม่ได้หวังปอกลอก

คุณจันเพลร้องผิดนะครับในเพลงที่สี่
แต่มีเงินสะสมอยู่ในเพลงที่สามนะครับ

ก็จะถูกหารลงไปครึ่งหนึ่งนะครับ
คุณจันเพ็ญนักสู้ชีวิตของเราวันนี้
รับเงินกลับบ้านไปสองหมื่นบาทครับ
นี่คือชีวิตนี่คือชีวิตของนักสู้

อันนี้ไม่มีใครโทษคุณจันเพล

แต่นี่มันคือเกมมีกติกานะครับ
วันนี้สมศักดิ์ศรีพี่
ในการทำหน้าที่ทุกอย่างเลยที่อยู่บนเวทีวันนี้
พี่อาจจะได้เงินไม่ตามเป้า

กลับมาแน่นแฟนอีกครั้งหนึ่งพี่
อะสองหมื่นเนี่ยเอาไปทำอะไรดีครับ

ยังได้ทุนเริ่มต้นนะฮะ

ยังได้ออกทีวีรายการ

วันนี้นะคะได้ทั้งดูนักสู้ด้วยได้ทั้งดูครอบครัวที่อบอุ่นด้วย ได้ทั้งเงินด้วย วันนี้อิ่มเอมมากๆเลย เราก็มีโอกาส เข้าใจกัน
วันนี้ต้องขอบคุณพี่จันเพญแล้วก็ครอบครัวขอบคุณคุณแม่ขอบคุณคุณสามีด้วยนะคะขอบพระคุณมากที่มารายการของเรา ก็กลับมาพบกัน
กับความสนุกสนานความทราบซึ้งความคื้นเครง
ได้สาระได้ฟังเพลงเนื้อเพลงที่ถูกต้องได้ดูคนสู้ชีวิตที่เขายังมีอยู่จริงในสังคมของเราทุกวันนี้นะครับ
ติดตามแบบนี้ได้ในรายการเดียวเท่านั้นนะครับในประเทศไทยร้องได้ให้ล้านลูกทุ่งสู้ชีวิตนะครับ
ทางไทยรัฐทีวีทุกวันเสาร์และวันอาทิตย์บ่ายโมงตรงช่องสามสิบสองวันนี้พวกเราทุกคนขอลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ สวัสดีค่ะ ร้อง
ค่ะวันนี้พี่มาร้องได้ให้ล้านค่ะพี่หวังล้านหนึ่งเกือบจะได้หกหมื่นแล้วแต่เหลือสองหมื่น
ก็ยังดีค่ะยังมีทุนไปทำมาหากินต่อชีวิตแล้วก็ยังเหลือให้ลูกไปกินโรงเรียนได้อีก
ก็ต้องสู้ต่อไปค่ะคนเราต้องสู้นะคะสู้ค่ะ
ชื่อเด็กหญิงน้องแหม่มนามสกุลดี อายุ สิบสี่ ปี เป็นคนกัมพูชาค่ะ
ความฝันของหนูอยากเป็นคุณครูค่ะ คุณครูภาษาไทยแต่ยังไม่ได้สัญชาติไทยเลย
สวัสดีครับสวัสดีครับชื่อดีกิ่งน้องแหม่มน้ำสกุลดีอายุ๑๔ปีเป็นคนกรรมภูชาธิบำไบสละเรียนครองเหยียบที่๓คม

ค่าเทอมปกติเนี่ยเท่าไหร่ สองพันห้า
ค่ะ แต่ตอนนี้เขาจะเพิ่มเป็น สามพันห้าร้อย

ก็เลยอยากให้ออกมาทำงานช่วยครอบครัว ใช่ค่ะ
สู้ค่ะ เอาเงินกับ
บ้านให้ได้นะพี่แหม่ม จงภูมิใจเธอที่เกิดเป็นไทย น้องแหม่ม ร้อง